ข่าวแรกของข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เป็นเรื่องของชายชาวพม่า
ชวนเพื่อนมาดื่มเหล้าที่บ้านพอเมาแล้วเพื่อนแอบหนีกลับ
โมโหมากที่เพื่อนหนีกลับนะคะคว้ามีดมาปาดคอลูกชายตัวเอง
ที่นอนอยู่ข้างเสียชีวิตพอใกล้รุ่งสาง
รู้ว่าตัวเองฆ่าลูก ตกใจ พยายามจะรีบ อุ้มเนี่ย มีดเจอป่ะค่ะ
ลูกไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ทันนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกโอ้โหเลือดเต็มเลยตกใจมาก
สรุปสุดท้ายชาวบ้านนี่แหละค่ะจับกลุ่มพ่อโหดรายนี้ไว้ได้
และเรียกตัวเรียกตำรวจมาควบคุมตัวนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนราชวิทยาเขตเทศบาลนครแม่สอด
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากตำรวจสภแม่สอดไปตรวจสอบนะคะ
พบว่านายหม่องปุ๊ไม่ทราบนามสกุลอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวพม่าค่ะ
ถูกชาวบ้านควบคุมตัวเอาไว้นะคะอยู่บริเวณข้างถนนสายแม่สอดค้างพิบาล
ใกล้กันพบศพเด็กชายเนซานค่ะอายุหกขวบเท่านั้นเองนะคะ
เป็นลูกชายของนายหม่องปุ๊นั่นแหละมีบาดแผลชะกันที่คอ
หลอดลมหวิดขาดพบมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสิบนิ้วมีเลือดติดอยู่นะคะ
จากการสอบสวนในหม่องปุ๊ยอมรับว่าเขานั่นแหละเป็นคนลงมือฆ่าเด็กชายอายุหกขวบ
และเด็กชายอายุหกขวบนี่เป็นใครเป็นลูกชายของเขาเองค่ะ
ฆ่าไปตอนตีสี่นะคะและกำลังจะอุ้มพาไปหาหมอ
แต่ว่าชาวบ้านเห็นว่ามีเลือดอาบเต็มตัวก็เลยควบคุมตัวพ่อก็คือในหม่องปุ๊เนี่ยเอาไว้
จากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพักนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรโดยพบว่ามีเลือดหยดเป็นทางบนบ้านและรอบบ้านเลย
คาดว่าจุดเกิดเหตุน่าจะอยู่ข้างมุ้งเพราะว่าไปพบกองเลือดจำนวนมากบริเวณนั้นนะคะ
กลางดึกที่ผ่านมาเขาเล่าย้อนไปแบบนี้ในหม่องปุ๊ในหม่องปุ๊เนี่ยชักชวนเพื่อนเป็นชาวพม่าเหมือนกันมาดื่มเหล้าที่บ้านพัก
โดยมีลูกชายก็คือเด็กชายเนซานนอนหลับอยู่ในบ้าน
หลังจากมีอาการเมาในหม่องปุ๊กับเพื่อนทะเลาะกันรุนแรงค่ะเพื่อนก็เลยหนีกลับบ้านไปก่อนนะคะ
ทีนี้ด้วยความโมโหในหม่องปุ๊ใช้มีดที่วางอยู่ข้างๆตัวเองเนี่ยเชือดคอลูกชายที่กำลังนอนหลับตายคามือค่ะ
รุ่งเช้าในหม่องปูสั่งเมา พยายามจะอุ้มลูกชายออกจากบ้านเพื่อจะพาไปหาหมอแต่ว่าถูกชาวบ้านจับตัวไว้ได้นะคะ
ขณะที่ชาวพม่าที่รู้จักกับนายหม่องปุ๊เนี่ยระบุว่าก่อนหน้านี้นายหม่องปุ๊อาศัยอยู่กับลูกชาย และภรรยาชาวพม่าแต่ว่าเลิกกันไปแล้วประมาณหนึ่งปี
จากนั้นในหม่องปุ๊มีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำเลยนะคะ ฟังเสียงเพื่อนชาวพม่าค่ะ
เพิ่งเอาอุ้มอุ้มมาเนี่ยบอกว่าตีสี่ฆ่าแล้วก็อุ้มอุ้มมาเองอะครับ มันเป็นโลหิ
ยาป่ะ เป็นอะไร ไม่ใช่ครับ พ่อมันเป็นพม่านะ อันนี้มันเข้าอิสลามอะ ครับ ครับ ที่คุยกับมัน พม่าอิสลาม อ๋อ
ว่าไงทำไมต้องฆ่าลูก เพราะว่า
มาเพื่อนมันขู่กันแล้วก็เพื่อนหนีไปมันโมโห ฆ่าลูกมันนะ ทะเลาะกับเพื่อน ครับ หนี แล้วเพื่อนมันหนีไป แล้วมัน

ว่านายหม่องปุ๊อาจจะเมาเหล้าแล้วเกิดความเบลอ

ก็เลยใช้มีดปาดคอลูกจนตาย
แต่พอสั่งเมาก็ตกใจรู้ว่าที่ฆ่าไปเนี่ย
เป็นลูกตัวเองนะคะพยายามไปหาหมอ
แต่ว่าไม่ทันนะคะถูกนำตัวดำเนินคดีค่ะ
สะเทือนใจนะคะเด็กเสียชีวิตแค่หกขวบเท่านั้นเอง
แล้วคนก่อเหตุเป็นพ่อแท้ด้วย ใช่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย